ทีนี้คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยค่ะ
ชายสองคนหลงป่านานสามวันที่ศรีสะเกด
เจ้าหน้าที่ไปช่วยเจอตัวแล้วนะคะ
ไปดูวินาทีที่เขาเจอญาติของเขาหน่อยค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมไม่ต้องเดานะว่าบรรยากาศจะเป็นยังไง
โอ้โอบกอดกันค่ะญาติพี่น้องเนี่ยดีใจค่ะที่เจอตัวแล้วนะคะ
สองคนที่หายตัวไปคนแรกชื่อว่านายประเสริฐชัยทองอายุห้าสิบห้าปี
คนที่สองชื่อว่านายพลรัฐรุ่งคำอายุ

ทั้งคู่เป็นชาวบ้านบ้านตำหนักใส่ขุนหารศรีสะเกดค่ะ
ทีนี้ถามว่าก่อนหน้านี้หลงป่าได้ยังไง

ทหารกองกำลังสุรนารีค่ะ
เขาได้นำเฮลิคอปเตอร์ขึ้นขึ้นบินไปสำรวจค้นหาทางอากาศ
กระทั่งไปพบว่ามีคนก่อกองไฟพร้อมกับมีการฉายไฟ
คือเป็นสัญลักษณ์ให้เห็นว่าเขารอความช่วยเหลือ
ทหารก็เลยเชื่อว่าน่าจะเป็นผู้สูญหายที่กำลังตามหากัน
สุดท้ายทหารค่ะบินกลับมาที่โรงเรียนบ้านภูดินพัฒนา
ซึ่งตรงนี้ใช้เป็นสนามเฮลิคอปเตอร์ชั่วคราว
แล้วใช้ได้มีการตรวจพิกัดที่คาดว่าทั้งสองคนหายตัวไป
พอทราบพิกัดเสร็จปุ๊บจึงขึ้นบินอีกครั้งหนึ่ง
นำเสบียงไปส่งให้นะคะนำเสบียงไปส่งให้กลางดึกที่ผ่านมาค่ะ
ค้นหาซึ่งประกอบด้วยฝ่ายปกครองทหารตำรวจ
เจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าพนมดงรัก
กำนันผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ชาวบ้านกว่าร้อยคนค่ะ
ออกลาดตระเวนค้นหา โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ
อำนวยความสะดวกให้นะคะสุดท้ายก็พบตัวทั้งสองคน
ทั้งสองคนหลังจากที่โอบกอดญาติญาติด้วยความดีใจแล้ว
เจ้าหน้าที่ก็ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลขุนหาร
ให้คุณหมอตรวจสุขภาพร่างกายเนื่องจากว่าพลัดหลงในป่า
นานกว่าสามวันแล้วตอนนี้เนี่ยเรื่องของไข้เลือดออกต่าง

เบื้องต้นคุณหมอบอกว่าตรวจร่างกายทั้งสองคน
มีสุขภาพแข็งแรงดีสุขภาพจิตก็ดี
สองคนบอกว่าขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายนะคะ
และจะจดจำเหตุการณ์นี้ไปตลอดทั้งชีวิตเป็นเรา
เราก็คงจดจำไปตลอดชีวิตเหมือนกันเนาะ